ดีลสุดเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ประธานสโมสรการท่าเรือกับการซิลคว้าตัว
คู่แฝดตระกูลอักษรศรีทั้งทิตาวีและทิตาธรครับ
โอ้โหเป็นภาพที่สุดจริงนะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการเซ็นสัญญาเมื่อวานเนี่ย
ก็มีข่าวว่าทั้งสองคนเตรียมจะไปเปิดตัวกับบุรีรำในวันอังคารนะครับ
วันอังคารที่จะถึงนี้แต่สุดท้ายครับกระแสเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นจริงและอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือ
เพราะว่าบุรีรำเองนั้นไม่ได้ติดต่อนะครับทางทิตาวีแล้วก็ธิตาทรในเคสนี้
แต่ว่าเคยติดต่อก่อนหน้านี้ไปแล้วในช่วงก่อนจะเปิดฤดูกาลนะครับ
แต่คราวนี้ครับจุดสำคัญก็คือว่าการท่าเรือเนี่ยนะครับ
ตัดสินใจที่จะดึงตัวคู่แฝดรายนี้มาทั้งที่ผู้เล่นในทีมเยอะแล้วจริง
ก็เพื่อว่าแน่นอนครับต้องการผู้เล่นที่ดีที่สุดในการคัดเลือกแล้วก็ที่จะสร้างทีมนะครับ
ให้ความสนใจคู่แฝดรายนี้ ก็เป็นการซื้อตัวในตลาดรอบพิเศษที่คึกคักมากๆนะครับ
ท่าเรือก็เสริมต่อจากอดิษรพรมรักที่ย้ายมาจากเมืองทองก่อนหน้านี้
มีรายงานเบื้องต้นว่าทั้งคู่เซ็นกับสิงห์เจ้าท่าสี่ปีแล้วก็มีกำหนดการเปิดตัวในช่วงบ่ายวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ส่วนทิตาวีทิตาทรเนี่ยเติบโตมาจากทีมเยาวชนของโปรลิสเทโรนะครับก่อนที่จะถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบแปด ครับ
ไปดูเรื่องของการประสานงานในการนำนำนักเตะนะครับเมืองนอกที่เล่นอยู่นะครับในไทยลีกเนี่ยกลับเข้าสู่ประเทศให้ได้นะครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของการขึ้นทะเบียนนักเตะต่างชาติรวมทั้งให้นักเตะต่างชาติในสังกัดกลับมาสู่ประเทศไทยเพื่อฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนจะกลับมาแข่งขัน
ซึ่งจำเป็นครับที่จะต้องดำเนินการขออนุญาตเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยการพิจารณาอนุญาตนะครับจะเป็นอำนาจของกระทรวงการต่างประเทศและต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขครับ
สมาคมได้มีการอำนวยความสะดวกให้กับสโมสรได้ดำเนินการประสานงานผ่านทางการกีฬาแห่งประเทศไทยไปยังหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการขอให้นักเตะต่างชาติกลับเข้ามาในไทยโดยสโมสรนั้นจะต้องดำเนินการส่งเอกสารมายังบริษัทไทยลีกนะครับซึ่งเอกสารประกอบไปด้วยนะครับก็จะมีทั้งหนังสือรับ
การเป็นนักกีฬาฟุตบอลในสังกัดสัญญานักกีฬาสำเนาหนังสือเดินทางของนักกีฬาโดยขอให้ส่งมาที่บริษัทไทยลีกภายในวันศุกร์ที่สิบเก้ามิถุนายนนี้ครับโดยเกมไทยลีกหนึ่งจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในช่วงกลางเดือนกลางเดือนกันยายนนะครับที่วางเอาไว้ก็คือสิบสองกันยายนในเบื้องต้นครับ